คุณผู้ชมคะเรายังคงนำเสนอเรื่องของ

เป็นลักษณะของการให้ชาวต่างด้าว

ต้องจ่ายเงินให้กับในหน้าเท่าไหร่

ชาวอินเดียที่ลักลอบทำงานในประเทศไทย
ส่วนใหญ่เดินทางมาจากรัฐอุตตรประเทศ
จากสองเมืองยากจนที่มีชื่อว่า
โกบรักบู และเตโอเรีย
การเดินทางเข้าสู่ผืนแผ่นดินไทย
ต้องจ่ายเงินให้กับนายหน้า สามถึงสี่หมื่น บาท

และใช้จ่ายในการอำนวยความสะดวกในพื้นที่

ชาวอินเดียจะถูกกระจายไปยังพื้นที่ต่าง

จากนั้นต้องจ่ายเงินให้กับผู้ดูแลประจำเขต

สัญลักษณ์อำนวยความสะดวกในการประกอบอาชีพ

ด้วยการตระเวนขายถั่วขายดอกไม้

เพื่อสำรวจชุมชนที่อาศัยอยู่ในทุกตรอกซอกซอยอย่างละเอียด
เรื่องต้นจะมีกำไรเฉลี่ยวันละ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาท
หลังจากทำงานได้ สามถึงหก เดือน
จะยกระดับอาชีพตัวเองไปขายสินค้าเงินผ่อน

ตั้งแต่หลักสิบบาทจนถึงหลักพันบาท

ผู้ที่เดินตามเส้นทางนักขายนี้

โดยมีลูกค้าเป็นคนไทยรายได้ต่ำ
ที่อาศัยอยู่ในแต่ละชุมชน
การอยู่รวมกันเป็นกลุ่มของชาวอินเดีย

ทำให้พวกเขาทำเงินได้จำนวนมาก

ที่มีการโอนเงินเข้าออกประเทศไทย
โดยไม่ผ่านสถาบันการเงิน

พวกเขามีทางเลือกไม่มากนักระหว่างการลักลอบอยู่ต่อในประเทศไทย
หรือดำเนินการต่ออายุวีซ่าด้วยการว่าจ้างหญิงไทยให้จดทะเบียนสมรส
ซึ่งรายละเอียดจะเป็นอย่างไร ติดตามต่อได้ ในตอนต่อไป สวัสดีค่ะ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน เพราะว่าถ้าเกิ